คู่จิ้นประจำวิกหมอชิดกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
แล้วก็หนุ่มไม้พัทรเดชออกงานคู่กันเป็นประจำเลยคู่นี้
อะมีงานที่เขาต้องควงคู่กันออกงานอีกแล้วนะคะ
งานนี้บรรดาแฟนคลับขอเสียงกรี๊ดเสียงฟินดังหน่อยเร็ว

แม่เรียกว่าควงคู่กันออกงานตอกย้ำกระแสความจิ้นกันไปเลยทีเดียว
สำหรับพระนางจากวิกหมอชิตอย่างไม้พัทรเดชและปุ๊กลุกฝนทิพย์
ที่ต่างก็มีแฟนคลับขนป้ายไฟมาตามเชียร์กันอย่างคึกคัก
แต่งานนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงจะออกอาการเขินเป็นพิเศษ
เมื่อต้องถูกจับตามองขณะเดินเข้างานร่วมกัน
ก่อนจะให้สัมภาษณ์พร้อมฝ่ายชายถึงสถานะตอนนี้

ส่วนกระแสจิ้นของทั้งคู่ก็มีจากแฟนคลับที่อินกับบทบาทในละคร
ซึ่งเจ้าตัวมองว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีของชีวิตค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นแฟนละครด้วยค่ะที่ติดตามกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังชื่นชมผลงานของพวกเราอยู่เสมอค่ะ

เธอขยับเข้ามาเท่ากันเดี๋ยวหน้าเราใหญ่กว่า
จริงก็คุยกันเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ
พอมาออกงานเราก็มีโอกาสได้คุยกันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไปหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดไปเดี๋ยวเข้างานด้วยกันครับ

อ จริง ฮะ ไม่มีอะไร ค่ะ

แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ถามกันว่าจะมาหรือเปล่า

ปกติเวลาไปแบบงานอะไรอย่างนี้ก็
ก่อนหน้านี้ก็มีเกร็งเขินบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเวลาคุยกันมันจะห้าวนิดนึง
แล้วเราก็ต้องมาทำแบบแอปนิ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมีแบบเธออะไรอย่างนี้
ก็เวลาเล่นละครกับใครเขาก็จะแบบ
เฮ้ยแอบเชียร์นอกจออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่เล่นละครด้วยกัน